คุณผู้ชมโคราชเนี่ยก็หนักไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นปัญหาเรื่องของอ่างเก็บน้ำ
ลำเชียงไกรตอนล่างที่มันชำรุด

กระทรวงดีอีบอกว่าใช้คำว่าแตกหนี้
เฟคนิวนะคะไม่ได้นะคะนี่เอาผิดตามกฎหมายได้เลยนะคะคือหลังจากที่ชำรุดออกมาแล้ว
สิ่งที่มันเกิดขึ้นน้ำเนี่ยมันไหลทะลักเข้ามาในชุมชนใช่ไหมคะ
พอไหลทะลักเข้ามาในชุมชนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงต่อ
น้ำไหลเชี่ยวกรากพัดแม้กระทั่งรถบัส
คันใหญ่ไปทั้งคันเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
คือตอนที่มวลน้ำมันทะลักเข้ามาในชุมชนที่ประชาชนเขาอยู่
พี่ต้นพี่เบิร์ตคือเรามองไม่เห็นหรอกค่ะผิวน้ำ
ใต้ผิวน้ำเนี่ยมันมีอะไรถนนขลุขระเอ่ยท้องนาหรือว่าอะไร
ไม่เห็น ปรากฏว่ารถบัตรคันนี้ไปตกหลุม
แล้วยังไงต่อคะพอตกหลุมปุ๊บน้ำซัดเลย
กลายเป็นว่าพลิกแบบนี้ค่ะพลิกตะแคงข้างแบบนี้นะคะ
นี่เป็นรถบัตรรับส่งพนักงานค่ะสุดท้ายแล้วก็ประสบเหตุ
ก็ต้องมีการลำเลียงผู้โดยสารออกมาก่อนนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสุรนารายทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า
ช่วงโคกสูงเข้าตัวอำเภอโนนไทยของโคราชนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยสูงสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรบางจุด
โอ้โหโดยเฉพาะช่วงเช้าเมื่อวานนี้หนักเลยนะคะ
นอกจากโนนไทยแล้วที่ตำบลบันลังนะคะ
ไปดูตัวเมืองหน่อยเขตเทศบาลเมืองโคราชค่ะคุณผู้ชม
ระดับน้ำก็ท่วมสูงหลายจุดเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นผลมาจากมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลนั่นแหละค่ะ
ที่ค่อยไหลทะลักเข้ามานะคะ
หลายคนได้รับความเดือดร้อนท่วมสูงสักประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
คือนอกจากมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรแล้ว
ตัวเมืองโคราชเนี่ยมันมีน้ำจากเขื่อนลำตะคลองด้วย
ล้นตลิ่งไหลเข้ามาสมทบนะคะ
โดยเฉพาะถนนมิตรภาพซอยสี่ตรงนี้เนี่ย
มวลน้ำไหลทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วกว่าสามสิบหลังคาเรือนค่ะ
เทศบาลนครนครราชศรีมาต้องมีการปักทงเหลืองเลยนะ
ปักทงเหลืองเตือนแจ้งเตือนภัย

มาช่วยชาวบ้านเพื่อป้องกันมวลน้ำ

นี่มีการใช้กระสอบทรายแบบนี้
ซึ่งอำเภอเมืองนครราชศรีมามีรายงานภาพรวมนะคะ
บอกว่าตอนนี้น้ำท่วมพื้นที่ประสบภัยกว่าสองตำบลหนึ่งหมู่บ้าน